ที่อุดรธานีครับเป็นเหตุการณ์ที่แก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ฟันคู่อริดูนะครับสามสิบต่อหนึ่ง อ่านไม่ผิด ฮะ
ฟังไม่ผิดครับสามสิบต่อหนึ่งฮะ เมื่อกี้สี่ต่อหนึ่ง
ว่าแย่แล้วนะคะนี่สามสิบเลยเหรอคะ โอ้โห สามสิบรุมหนึ่ง
สาเหตุเพราะว่าเบิ้ลรถเสียงดัง เอ้านี่เคสเหมือนกันเลยอะ
เนี่ยครับวงจรปิดจับภาพเอาไว้นี่คือหลักฐานครับ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองเศษๆครับ
เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณลานจอดรถสวนสาธารณะ
หนองประจักษ์ในตัวเมืองอุดรธานีครับ แก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีขับรถกระบะเขามารวมตัวกันที่สวนสาธารณะ
เกือบเกือบสามสิบคนน่ะคุณ อื้อฮือ
จากนั้นแก๊งวัยรุ่นก็นั่งดื่มกินกันตามปกติ
ตอนแรกเหมือนทุกอย่างจะปกติดีไม่มีอะไร
ต่อมาครับ กลุ่มคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์เขาขับผ่านมาพอดี
แก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับวิ่งมาสกัดให้หยุดรถ
เดี๋ยวดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณตีสองยี่สิบนาทีแล้ว
มีวัยรุ่นหนึ่งคนวิ่งมาด้านหลังแล้วถีบมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บให้ล้ม
ก่อนจะถูกรุมทำร้ายร่างกายครับเหตุการณ์ก็ชุลมุน แล้วก็มีการใช้มีด
ฟันลงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของฝั่งคนเจ็บจนเสียหายด้วยเนี่ยครับคนเจ็บเขา
ถอยมาแล้วนะแต่ฝั่งนั้นก็ยังจะพุ่งเข้าใส่บางคนเหมือนถืออาวุธในมือ
ด้วยครับ มีสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าบางส่วนก็เปิดหน้าบางส่วน ใส่
ฮูด มารุมกันแบบนี้ครับคนเจ็บวิ่งหนีตายออกมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ มี
แก๊งวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกมีอาวุธครบมือทั้งไม้ทั้งมีดและสนับมือ วิ่ง
ไล่ตามไม่ปล่อยง่ายครับ ฝั่งคนเจ็บเห็นท่าไม่ดีเขาวิ่งหนีตายสุดชีวิต
เพื่อเอาตัวรอด ฝั่งแก๊งที่ก่อเหตุกระโดดขึ้นกระบะครับ บางส่วนขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ตามเลยนี่ไปแล้วครับ บางส่วนขึ้นท้ายกระบะเกาะไปแบบนี้มอเตอร์ไซค์ก็
ไล่ตามกันไปครับตีสองยี่สิบเอ็ดนาที วงจรปิดอีกมุมครับจะเห็นตอนที่วัยรุ่นขี่
คุณผู้ชม ตีสองสามสิบสองนาที แล้วก็จะเห็นคนเจ็บเขาวิ่งออกมาจากซอยอะครับ
แก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ยังตามเข้าไปหาเรื่อง แล้วก็มาล้อมหน้าล้อมหลัง
นี่ครับจังหวะนี้คือไล่ต้อนกัดไม่ปล่อยเลย นี่ฮะ ปิดซ้าย
ปิดขวาหน้าหลังล้อมเอาไว้หมดแล้วรุมทำร้ายคนเจ็บ คนเจ็บ
ก็พยายามหนีต่อไปนี่วิ่งไปแล้วฮะ ตีสองสามสิบสามนาที วงจร
ปิดที่ร้านค้าแถวจุดเกิดเหตุครับมีจังหวะที่คนเจ็บถูก
แก๊งวัยรุ่นไล่ตามมากระโดดถีบ โดยแก๊งวัยรุ่นอีกหลายคน
ได้เข้ามาห้ามนะครับตามเพื่อนครับเห็นเพื่อนกระโดดถีบเอาด้วย
ครับ คนเจ็บก็วิ่งวิ่งหนีไปตรงนั้นคนก่อเหตุก็ไล่ตามชาว
บ้านก็งงครับ นี่นะฮะเกือบเกือบจะตีสามแล้วนะโอ้โหนี่เวลาผ่าน
มานี่ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยยังไม่หยุดกันเลย
ครับ ดูกันต่อคุณผู้ชมวงจรปิดอีกมุมหนึ่งคนเจ็บเนี่ย
วิ่งไปตามถนนวิ่งผ่านสี่แยกไฟแดงไปอย่างรวดเร็วรูดไปนู่น
ฮะ วิ่งไปแล้ว รถแก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุกระบะหนึ่งคันจำได้ใช่
ไหมครับนี่ กัดไม่ปล่อยจริงๆครับ อ่าเอ็งไปไหนข้าขอตาม ตาม อืม
ล่าฟ้าเขียวเลยฮะนู่นสุดล่าฟ้าเขียวก็จะตามครับ กระบะตาม
ไปมอเตอร์ไซค์อีกสามคันขับตามไปครับ คนเจ็บตัดสินใจโอ้โห
วิ่งหนีบนถนนไม่รอดแน่ๆปีนกำแพงก็แล้วกันปีนกำแพงหนีตายเข้าไปที่สถานที่ราชการแห่งหนึ่ง
ตรงจุดนั้นเนี่ย มันมีต้นไม้ด้วยกล้องก็เลยจับภาพไม่เห็น
รวมระยะทางที่คนเจ็บวิ่งหนีตายจากจุดที่เกิดเรื่องตั้งแต่
ตอนแรกสวนสาธารณะที่เขาไปเจอเจอกันวิ่งลัดเลาะออกซอยนั้นออก
ซอยนี้ผ่านแยกไฟแดงไปถึงจุดที่ปีนกำแพงหนีหกร้อยห้าสิบเมตร
ครับ อีกนิดหนึ่งนี่ก็เป็นกิโลแล้วนะเนี่ย แล้วก็ระยะเวลาก็
เกือบครึ่งชั่วโมงที่เขาวิ่งอย่างต่อเนื่อง
ครับสมมุติว่าชื่อในพงศ์ก็แล้วกันนะครับเป็นชื่อสมมุติ
นะอายุสิบแปดถูกมีดฟันเป็นแผลตามตัวหลายแห่งหน้าเขาก็เป็น
แผลครับถูกชกโดนสนับมือชกเข้าไปอะคุณ เป็นแผลเลยที่
หน้าและมีดฟันเข้าไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขาพังเสีย
หายอีกต่างหาก เหล่านี้คือหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความแล้วที่
สภ.เมืองอุดรธานีครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่
จุดเกิดเหตุพร้อมกับเจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยนั่นแหละ
ครับนายพานุมาตร จุดที่แก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามามั่วสุม
แล้วก็ดักทำร้ายคนเจ็บเฮียเปี๊ยกบอกว่าเคสนี้ แม่ของคน
เจ็บเอามาร้องเรียน ก่อนหน้านั้น สี่ มิถุนายน คนเจ็บเนี่ยเบิ้ล
เครื่องมอเตอร์ไซค์เสียงดัง ทำให้ฝั่งคู่กรณีไม่พอใจแล้ว
ตามมาทำร้ายแล้วก็มีการต่อสู้กันก็คิดว่าเรื่องจบไปแล้ว
จากสี่มิถุนายนนะครับ คืนวันเกิดเรื่องเจ็ดมิถุนายนตัวคนเจ็บ ค่ะ
และเพื่อนไปนั่งเล่นที่หนองประจักษ์จู่ๆแก๊งวัยรุ่นก็มา
ทำร้ายซ้ำอีกแล้วแม่เขามองว่าเหมือนคดีจะไม่คืบหน้าหรือ
เปล่าแล้วคนก่อเหตุมีตั้งสามสิบคนอะสามสิบรุมหนึ่งอะ ตำรวจยัง
เรียกใครมาสอบปากคำเหรอ ทั้งทั้งที่วงจรปิดมันมีหลาย
มุมมากแล้วเราก็ไล่ภาพเหมือนที่พี่เคี่ยววิมลวันเนี่ยลงไป
ตามความคืบหน้าและเอาภาพมาไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ให้
คุณผู้ชมได้ดู ลองฟังเพิ่มเติมจากเจ้าของเพจครับ
ลูกเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายถูกกลุ่มวัยโจวัยรุ่นเนี่ยเกือบ
คนเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายที่ริมหนองประจักษ์นะฮะแล้วก็ที่แม่
มาร้องเนี่ยเพราะว่าแม่แม่กังวลแม่มีความกังวลว่าเด็กวัย
รุ่นเกือบสามสิบคนเนี่ยไม่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าใครกลัวว่า อาจจะ
เป็นลูกหลานของผู้มีสีผู้มีอิทธิพลหรือใดๆหรือเปล่าแล้วก็กลัวว่าลูก
จะไม่ได้รับความยุติธรรม กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับในฝั่งของคนเจ็บ ทีมข่าวของเราได้
พูดคุยกับคนในร้านขายของชำนะครับที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าประมาณสักตีสองก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์

ก็โชคดีนะที่คนเจ็บเขาหนีได้ทัน

ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยครับ
คุณผู้ชมและมิ้นครับชาวบ้านริมหนองประจักษ์
เขาระบายให้กับพี่เคี่ยวฟังนักข่าวของเรา

บอกว่าช่วงเย็นปกติก็จะมีพวกนักเรียนบ้าง

หลากหลายสถาบันครับทั้งผู้หญิงผู้ชาย

บางคนเสพกัญชาครับ

บางครั้งเอาตีกันเองอีกต่างหาก

แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาเบื่อมาก
อยากฝากตำรวจช่วยดูแลหน่อยแก้ปัญหาหน่อย
มันมาหลายปีแล้ว แล้วตำรวจตำรวจเขาไม่มาดูบ่
ก็ไม่เห็นมานะไม่เห็นมาไม่มีใครแจ้ง ไม่ใช่น้อย สี่สิบห้าสิบคนนี่ไม่ใช่น้อยนะ
รถจักรยานยนต์เต็มหมดแล้วในแถวนี้น่ะ
หลังจากคุยกับชาวบ้านแถวหนองประจักษ์เสร็จแล้วนะครับพี่เขี้ยว
พร้อมกับครอบครัวคนเจ็บลงพื้นที่ไปด้วยกัน
ไปไล่ขอดูวงจรปิดไล่เช็คหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติม
เผื่อว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ต่อทางคดีด้วยไง ค่ะ

ขอบคุณทุกร้านครับร้านรวงต่างๆแถวนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าทุกร้านเนี่ยเขาหัวอกเดียวกัน
อยากให้ช่วยแก้ปัญหาวัยรุ่นมามั่วสุมแล้วตีกัน
ชาวบ้านเขารำคาญเขาเบื่อ
แม่ของคนเจ็บเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าพอเกิดเรื่องเนี่ย
ก็ไปตามความคืบหน้าที่โรงพักนะ แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าแม่ต้องรอนะ
รอผลตรวจร่างกายเพื่อประกอบสำนวนคดี อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งเดือนนะแม่
รอหน่อยแม่ตกใจเลยโอ้โหทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ
แล้วหลักฐานมันจะยังอยู่ครบไหมล่ะแล้วจะเอาผิดใครได้หรือเปล่า
เหตุเกิดตั้งแต่เจ็ดมิถุนา ต้องรอไปถึงนู่นเลยเหรอ
ต้นเดือนหน้าเลยเหรอกรกฎาเลยเหรอเนี่ย แม่เขารู้สึกแบบนี้
พ่อเองครับพ่อคนเจ็บบอกว่าภาพจากวงจรปิด
เอาจริงผมก็ไม่เข้าใจนะคือมันก็ดูจะเห็นภาพชัดเจน
ว่าลูกผมเนี่ยโดนไล่ทำร้ายวิ่งหนีตายหัวซุกหัวซุนเนี่ย
อยากให้ตำรวจเร่งรัดคดีหน่อยลอง ฟังครับ อืม

พ่อแม่คนเจ็บบอกครับลูกใครใครก็รัก

ใครทำผิดคนนั้นก็ต้องยอมรับผิด
แล้วมาเคลียร์กันดีๆสัญญา
ว่าคุณต้องมารับผิดชอบนะแล้วคุณต้องไม่มาราวีลูกชายฉันอีกได้ไหม
ขอสัญญาแค่นี้ รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ